สียชีวิตนะคะ แต่การเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เดินทางมาฉีดวัคซีนที่กรุงเทพก็ คือที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ นี่คือไทม์ไลน์แต่ดิฉันไม่ได้หมายความว่าเกิดจากการเสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะ
แต่ญาติค่ะติดใจสงสัยเพราะว่าผลชนสูตรที่ออกมาจากคุณหมอนะคะคุณหมอบอกว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตจากการปอดติดเชื้อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้นะคะมาร้องเรียนอีกครั้งนะคะสำหรับญาติญาตินะคะแต่ภาพที่เห็นนี่คือบรรยากาศงานศพค่ะ
ที่วัดท้ายเมืองจังหวัดราชบุรี ญาตินำศพของนางจันศรีจันทรีค่ะ อยู่ศรีอายุ เจ็ดสิบแปด ปี มาประกอบพิธีทางศาสนาหลังจากเสียชีวิตวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
นางสาวพิชยาพักอยู่ศรีอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นหลานสาวให้ข้อมูลนะคะคนนี้ค่ะ บอกว่า สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาตัวเธอเองเดินทางมาฉีดวัคซีนกับคุณย่า
เป็นการฉีดแอสตราเซเนกาที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อตอนบ่ายสอง สี่สิบสองนาที หลังฉีดเสร็จทั้งสองคนก็นั่งรอดูอาการค่ะสามสิบนาที
ช่วงเวลานั้นคุณย่าไม่เป็นอะไรก็เลยกลับมาส่งคุณย่าที่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีช่วงที่ขับรถมาก็ตามช่วงที่มาส่งคุณย่าถึงบ้านแล้วก็ตามเช็คอาการกันตลอดคุณย่าเป็นยังไงไหมคุณย่ารู้สึกยังไงคุณย่ายังดีอยู่ไหมคุณย่าตอบไม่เป็นอะไรสบายดีตอบแบบนี้นะคะแล้วพอถึงบ้านก็นั่งกับค
ช่วงเย็นช่วงเย็นมาดูไทม์ไลน์ต่อแต่ต้องไปถามลูกสาวก็คือนางจินตนา นางจินตนานี่อยู่กับคุณแม่ตั้งแต่ช่วงเย็นหลังจากที่กลับมาจากการฉีดวัคซีนนะคะ ลูกสาวยืนยันว่าคุณแม่ปกติ กระทั่งรุ่งของรุ่งเช้านะคะของวันที่สิบสี่กรกฎาคมตอน เจ็ดโมงครึ่งแม่เริ่มบอกว่าปวดเมื่อยเวียนหัวแล้วก็เริ่มอาเจียนลูกสาวก็เลยให้นอนพักค่ะเธอก็ออกไปซื้อของมาให้แม่ครึ่งชั่วโมงไปแป๊บเดียวค่ะกลับมา
กินกล้วยแล้วก็ดื่มน้ำลุกขึ้นมาเปิดพัดลมเองแล้วแม่ก็บอกขอนอนต่อก็เลยให้คุณแม่นอนต่อจนกระทั่ง๑๐โมงครึ่งเห็นแม่นอนนั้นผิดปกติมาดูแม่แม่เสียชีวิตแล้วค่ะจาก๗โมงอ่ะนะคะจนถึง๑๐โมงครึ่งคุณแม่เสียชีวิตแล้วนะคะส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลผลออกมาบอกว่าปอดติดเชื้อแต่ญาติไม่เชื่อนะคะสงสัยว่ามันจะไป
เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่าเตรียมนำหลักฐานร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฟังเสียงลูกสาวค่ะ เอ๊ะแกนอนทำไมนอนนานจัง

มานี่ไม่เรียกเลยเงียบ

ตายแล้วปากดำ
แล้วก็เหมือนลิ้นจุดปากนิดนึงแล้วก็รีบรู้สึกตัวเลย
ก็เลยตกใจก็ไปบอกแฟนเรียกหนึ่งหกเก้าให้หน่อย
แม่ไม่ดีแล้วนั่นนะคะแป๊บหนึ่งประมาณสิบนาที
หนึ่งหกเก้าก็มา หนึ่งหกเก้าบอกว่าเสียชีวิตแล้ว
ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเลือดตกหลังแล้ว
เจ้าหน้าที่ส่งผลตรวจมาที่กรุงเทพเพื่อรอผลยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะคะ
ขณะที่ญาตินำศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมและจะมีพิธีชาปนกิจในช่วงบ่ายวันนี้